กรณีที่มีญาติไปร้องตำรวจกองปราบ
ให้ตามหาหลานชายให้หน่อยหลานชายอายุยี่สิบสามปี
ชื่อว่านายสุรัตน์เผือกพันด่อนหรือว่านายโจ้
นายสุรัตน์เนี่ยถูกกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาทำร้ายร่างกายถึงในบ้านพัก

แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
แต่ล่าสุดเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมา

อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า
เดี๋ยวไปดูภาพจังหวะที่ญาติเจอตัวนายสุรัตน์นะคะ

ไม่เป็นไรโจ้ โจ้ไม่เป็นไรนะโจ้
นี่โดนชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

นี่แหละ ยี่สิบสาม ตุลาคมตอนดึก
ตีสี่ที่ผ่านมาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ญาติไปถึงก็นอนร้องโอดโออยู่แบบนี้ค่ะ
ตามตัวเนี่ยมีรอยฟกช้ำมีคราบเลือดมีแผลเต็มไปหมดนะ
นายกัมพลเสือดาวลุงของนายสุรัตน์ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
ช่วงประมาณตีสาม ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่เดินออกมาเพื่อเข้าห้องน้ำ สายตาเหลือไปเห็น
สีดำคันนึงค่ะ ทะเบียนรถระบุว่าเป็นจังหวัดราชบุรี
ก็เลยแปลกใจว่ารถใคร ระหว่างที่ออกไปดูนะคะ
นี่ค่ะคันนี้ ทางคุณลุงของนายสุรัตน์บอกว่าตอนออกไปดู
เห็นชายชะกันห้าคนค่ะ กำลังรุมทำร้ายหลานชายตัวเองด้วยท่อนเหล็ก
ด้วยไม้เห็นเลยว่าดั้งหักเลือดไหลอาบ

สลบแน่นิ่งครับคุณลุงบอกว่าตอนนั้นเห็นว่าหลานอยู่ในสภาพเปลือยกายอืม
ไม่ใส่เสื้อผ้า ถูกใส่กุญแจมือ แล้วผู้ชายกลุ่มนี้ก็อุ้มหลานไป
ไปโรงพยาบาล ตัวคุณลุงกับญาติก็รีบตามไปแต่พอไปถึงโรงพยาบาล
กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ก็พาออกจากโรงพยาบาล

ทั้งที่พยาบาลกำลังทำแผลให้อยู่

เป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าจะนำตัวนายสุรัตน์หลานชายของคุณลุงเนี่ย

แล้วก็ขึ้นรถขับรถออกไปเลย
ลุงก็เลยกังวลว่าหลานจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยไปร้องตำรวจกองปราบเมื่อวาน
มารู้อีกทีก็คือเช้าวันนี้ค่ะ
ว่าหลานอยู่ที่โรงพยาบาล
เอ้าเห็นชายห้าคนนะครับ
ชายห้าคนลุมตีอยู่ ผมก็เลยวิ่งมาอ้าวนี่มันลาดผมลาดผมนอนอยู่นี่คนเดียวครับ
ผมก็เลยวิ่งมาวิ่งมาเอ้าก็เข้าไส้กุญแจมืออยู่
ผมบอกเอ้าหยุดหยุดทำอะไรกันยังไงเขาบอกว่าเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สองคนนะใส่กุญแจมือแล้วนะ แล้วก็เหยียบที่กุญแจมือหนึ่งคน
แล้วก็อีกคนหนึ่งกดไว้ตรงคอเนี่ย อีกสองคนด้านล่างนู้นลุมตีกันครับ
ใช้อะไรตีครับใช้เหล็กครับเหล็กนั้นเลยครับหักไปเลย
แล้วก็อีกท่อนหนึ่งอยู่ที่ตำรวจครับ ก็ผมก็ถามว่าสาเหตุอะไร
ข้อห้าอะไรที่ว่าอ้างตัวเป็นรวดบัตรไม่แสดงอะไรไม่บอกเลย
โดนข้อห้าอะไรก็ไม่บอกบอกอย่างเดียวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าสี่เดือนก่อนหน้านี้นายสุรัตน์หรือนายโจ้
แล้วก็ถูกส่งตัวไปบำบัดมาแล้วนะครับหลังจาก
ที่โจ้ถูกจับครั้งนั้นก็ไม่เห็นกลับไปผัวพันกับยาเสพติดอีก
เพื่อนสนิทก็ไม่มีเพราะส่วนใหญ่นายโจ้จะทำงานกับลุงก็คือนายกัมพล
ซึ่งมีอาชีพรับตัดข้าวโพดแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ
ส่วนประเด็นที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มไปจับวัยรุ่นอีกคนหนึ่ง
เวลาไล่เลี่ยกับนายโจ้ตอนนี้ญาติญาติทุกคนยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ
ว่าจะเชื่อมโยงกันหรือไม่เพราะว่านายโจ้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังพูดยังสื่อสารอะไรกับใครไม่ได้
ปลาช็อตอะไรไปขายบ้าง ผมก็ไม่รู้ รายละเอียดอย่างนั้นนะว่ามันไปอะไรกับใคร
เพราะตอนนี้มันถามอะไรมันไม่ได้เลยครับ

มึงไปทำอะไรกับใครทำไมเขาต้องมาทำกับมึงอย่างขนาดนี้

คือไอ้ตัวที่ฉี่ม่วง หนหนึ่ง น่าจะ สามสี่เดือนนะครับ นานหรือยังพี่เรื่องนี้
คือญาติญาตินายสุรัตน์บอกว่าถ้าตำรวจจะนำตัวไปตรวจสอบ
เอาไปสอบสวนขยายผลเรื่องยาเสพติดอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ก็ไม่ใช่มาลักษณะแบบนี้ฮะมาวิการมาทำร้ายจนสาหัสขนาดนี้
หลังจากนายโจ้ถูกอุ้มตัวไปทุกคนก็พยายามออกตามหา
ว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปถามที่สพท่าม่วงก็ไม่เจอ
ถามกับตำรวจก็บอกว่าชุดจับกลุ่มไม่ใช่ของสพท่าม่วง
ล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอกสมเกียจโฉมฉายภูมิกับการสพท่าม่วงบอกว่า
ตรวจสอบให้แล้วนะครับกลุ่มชายชะกันเป็นตำรวจจริงนะครับ
เป็นตำรวจของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสอปสตร.

ที่กำลังสืบสวนติดตามพฤติกรรมของนายสุรัตน์กับกลุ่มเพื่อน
หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่
สาเหตุที่นำตัวนายโจ้ออกไปจากบ้านพักเพื่อนำไปขยายผลหาผู้ร่วมกระทำความผิด
แล้วก็ไปหายาเสพติดของกลาง
โดยได้ส่งตัวนายสุรัตน์หรือนายโจ้ให้กับ
พนักงานสอบสวนสพท่าม่วงไปดำเนินคดี
ข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
หลังจากนำไปขยายผลจนพบยาบ้าจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าทีนี้คือตอนที่เขาได้ตัวมา
คือคือเจ็บสาหัสเลยอะ
ญาติก็เห็นต่อหน้าต่อตาตอนที่ถูกทำร้าย

ญาติติดใจเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ใช้ความรุนแรง
ก็สามารถมาแจ้งความกับตำรวจท้องที่ได้
อืมตำรวจท้องที่เขายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
ค่ะ อ่าส่วนอีกคนนึงที่ว่าไปถูกจับพร้อมพร้อมกันเนี่ย
พันธมตเอกเนติวงกุหลาบภูมิกับการห้าของกองปราบรามบอกว่า
ก็มี วันที่ยี่สิบสี่นะฮะเมื่อวานนี้มีเรื่องร้องเรียนจาก
ญาติของนายสารวุฒิสมศรีเพื่อนสนิทของนายสุรัตน์ ก็โดนเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าทางตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวเพื่อนของนายสุรัตน
หรือในโจ้ยี่สิบสองตุลาคมในโจ้โดนยี่สิบสามใช่ไหมแต่ว่ามีตำรวจกลุ่มหนึ่ง
ไปเรียกรับเงินจากเพื่อนของนายโจ้ห้าแสนบาท
เพื่อแลกเปลี่ยนกับข้อหาและของกลางเหมือนกับจะให้เบาลง
แต่เพื่อนของนายสุรัตน์ไม่มีเงิน
ก็เลยไปแจ้งทหารแล้วก็ไปแจ้งกับตำรวจที่ใหญ่กว่า
เขาก็เลยเหมือนกับตลบหลังอะ
ลองเอามีเงินเรียกเรียกมาแล้ว
มีตำรวจมาจริงมีอาสาตำรวจมาจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับตำรวจกลุ่มนี้ค่ะ

ตำรวจกลุ่มนี้ที่ไปเรียกรับเงิน
จากเพื่อนของนายโจ้สุรัตน์เนี่ย

ที่มาจับนายสุรัตน์แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
หลายกลุ่มเหลือเกิน